ติดตามความคืบหน้ากรณีพี่เลี้ยงเด็กชื่อจุ๋มทำร้ายเด็กลงโทษเด็กนะฮะ
ลามไปถึงการตรวจสอบครูภายในโรงเรียนสารศาสตร์นิเทศที่นนทบุรีด้วย
ถูกต้องค่ะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดด้วย
เพราะว่าที่สพชัยพฤกษ์เนี่ยนะคะล่าสุดจุ๋มก็เดินทางมาแล้ว
มาพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วตอนนี้ปิดห้องเลย

คราวนี้อาจจะโดนอ่วมเป็นแปดข้อหานะคะ
ทีนี้เรื่องนี้มันมีคลิปผุดออกมาเรื่อยเลยคุณสืบสกุล
ผู้ปกครองก็ขอทางโรงเรียน
ขอย้อนดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบุตรหลานของพวกเขาบ้าง
ปรากฏว่ามันเจอครูท่านอื่นห้องอนุบาลอื่น
ที่ครูมีพฤติกรรมในการที่จะลงโทษเด็กอย่างรุนแรงเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ครูเป็นกันทั้งโรงเรียนเลยหรือ
นี่คุณผู้ชมคนไปโพสต์ไว้ในทวิตเตอร์

บอกว่าเพื่อนของเพื่อนส่งมาให้ดูสงสารเด็ก
แฮชแท็กสารศาสตร์ราชพฤกษ์

เดี๋ยวดูครูในคลิปนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชม
ลูกศรเอ่อเราเรามีที่อยู่ด้าน

แล้วดูพฤติกรรมที่ครูอิ้วทำอ้าว
ทำไมผลักจนหัวเด็กหงายเงิบแบบนั้นนะคะ
คือครูอิ้วเป็นครูประจำชั้น
นะฮะไม่ใช่เป็นแค่พี่เลี้ยงเด็กนะฮะ
แต่ว่าในตำแหน่งของคนคนนี้
คือเป็นครูประจำชั้นเด็กอนุบาลหนึ่ง
แล้วเนี่ยพฤติกรรมคือผลักหัวเด็ก
อกจากนั้นยังมีอีกค่ะคุณผู้ชม

เอามาโพสต์ลงในทวิตเตอร์แล้วคนเขาก็แชร์กันไง
บอกว่าคนละห้องกับจุ๋มก็จริง
แต่ว่าพฤติกรรมของครูทำไมถึงรุนแรงกับเด็กแบบนี้
นี่กับเด็กผู้ชายก็เหมือนมาแย่งของอะไร
ในมือของเด็กผู้ชายนะฮะ
แล้วก็ส่วนเด็กผู้หญิงก็ถูกผลักหัวอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่าคลิปเหล่านี้มีพ่อแม่ผู้ปกครองเขาออกมาชี้แจง
ว่าสิ่งที่เห็นคือเกิดขึ้นกับลูกของพวกเขานะครับ

บอกว่าลูกโดนจิกหัวโดนดึงผมโดนดันหน้าผากอย่างแรง
เป็นเด็กคนนี้แหละที่ครูอิ้วผลักหน้าผากอย่างแรง
ลูกเคยร้องไห้ตอนที่พ่อมาส่งเข้าโรงเรียน
ลูกร้องไห้ทั้งน้ำตาเหมือนไม่อยากไปเรียน
ตอนนั้นพ่อก็คิดว่าลูกไม่อยากไปโรงเรียนตามปกติ

ทีนี้ครับตอนพ่อไปรับน้องพีพีกลับจากบ้าน
พีพีพอเลิกเรียนแล้วก็รีบวิ่งมาหาพ่อ
ไม่ยอมหันไปมองครูเลย
ถ้าตามภาษาเด็กถ้ารักครูก็จะหันไปสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณครูอะไรอย่างนี้
และทีนี้พ่อก็เลยขอตรวจสอบคลิปเหมือนกัน

ก็เลยบอกโอ้โหครูห้องอนุบาลอื่น
ก็เป็นเหมือนพี่เลี้ยงเด็กจุ๋มเหรอ

แล้วก็มีแม่ของน้องแดเนียลอีกคนหนึ่ง
ใช่แม่น้องแดเนียลบอกว่าเอาจริงนะก็สงสาร
เพราะว่าเพิ่งรู้ว่าลูกถูกทำร้ายจากครูอิ้วเหมือนกัน
คือกลับมาเนี่ยแม่ก็ดูว่าเอ๊ะทำไมตรงใต้คอลูกตรงหน้าอกอะ
ทำไมเหมือนมีรอยเล็บจิก

แม่ยังไปถามครูคุณครูก็บอกว่าโอ๊ยขอโทษคุณแม่

ขอโทษด้วยนะที่ครูไม่สามารถดูแลเด็กได้อย่างทั่วถึง
ครับแต่ทีนี้แม่ไม่เชื่อ
แม่บอกว่ารอยเล็บนี้มันเหมือนเป็นรอยเล็บผู้ใหญ่

ใช่ฮะแม่ก็เลยขอตรวจสอบกล้องย้อนหลังเหมือนกัน
แล้วก็พบว่าครูอิ้วเป็นครูประจำชั้นของเด็กอนุบาล

มีเช็ดน้ำมูกลูกแรงมาก
จนลูกเนี่ยโอ้โหหัวหงายเลย

แต่ครูเป็นผู้ใหญ่และเป็นครูทำไมต้องรุนแรงขนาดนี้
โดนเหมือนโดนลงโทษแรงหรือว่าโดนกระทำแรง
นี่กลายเป็นประเด็นอีกหนึ่งประเด็น

ห้องอนุบาลห้องอื่นที่ไม่ใช่พี่เลี้ยงเด็กจุ๋มดูแลเนี่ย
ครูก็มีพฤติกรรมรุนแรงเหมือนพี่เลี้ยงเด็กจุ๋มเลย
แล้วดูสิคะครูคนอื่นที่อยู่ด้วยกัน
ก็ไม่ได้มีท่าทีของการห้ามปราม
คือมองว่าการทำพฤติกรรมของครูแบบนี้กับเด็ก

ครูในคลิปที่บอกว่าชื่อครูอิ้วครูอิ้วเนี่ย
ล่าสุดเนี่ยมีรายงานมาด้วยนะ
ว่าครูอิ้วชิงลาออกไปก่อนแล้ว
เออคือตอนนี้คลิปมันถูกแฉออกมาเรื่อย
เพราะว่าผู้ปกครองเขาขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เจอพฤติกรรมอะไรแบบนี้ของครูคนอื่นนะฮะ
ใช่แล้วพ่อแม่เด็กก็จะบอกว่าบางทีถามลูก

แต่ครูบอกว่าครูรักหนูครูรักหนู
ครูเนี่ยเวลาผลักนะพ่อแม่เขาบอกแบบนี้
เวลาครูหรือว่าตัวพี่เลี้ยงจุ๋ม
ผลักเด็กจิกหัวเด็กหรือทำอะไรกับเด็กก็ตาม
แต่จะคอยกระซิบอยู่ข้างหูบอกว่าครูรักหนูนะ
มือยังจิกอยู่นะแต่ กระซิบบอกครูรักหนูนะถูกต้อง

เด็กก็เลยเข้าใจว่าพฤติกรรมที่ครูรุนแรงกับเด็กเนี่ย
นี่มันคือการแสดงออกคือถึงความรัก
ครูรักน้องนะครูรักน้องนะพูดเป่าหูเด็กตลอดเลย
แต่มือก็จิกอยู่นะมือก็ผลักก็ดันอยู่นะ
แต่ว่าพูดแบบนี้นะฮะคุณแม่คุณพ่อเขาเอามาแฉพฤติกรรม

ส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายแล้วเราก็เรียกว่าครูมาวินนะฮะ
ที่สอนอยู่ภายในโรงเรียนสารศาสตร์แห่งนี้นะฮะ
ปรากฏว่ามีการเหมือนดึงเด็กแรงแล้วก็จับเด็กไปขังในห้องน้ำ
ใช่ ปรากฏว่าเป็นครูอีกคนนึงที่ตำรวจเนี่ย
ต้องเรียกตัวมาสอบปากคำ
โอ้นี่เอาจริงนะถ้าเกิดดูคลิปนี้นะ
ถ้าเกิดตั้งแต่ต้นคลิปครูมาวินจะชี้เด็กมาตั้งแต่เข้าประตูห้องเลยค่ะ
เดินมาพอมาถึงที่ตัวเด็กแบบนี้
แล้วก็มีท่าทีเหมือนกับจะช้อนเด็กขึ้นมา
แล้วก็ผลักก็ดันเด็กออกไปนอกห้องไปขังอยู่ในห้องน้ำนี่แหละค่ะ
เด็กคนนี้คือน้องเสือนะฮะน้องเสือถูกดันไปห้องน้ำ
แล้วก็น้องเสือก็ร้องไห้บอกพ่อบอกแม่
บอกว่าหนูถูกจับขังอยู่ในห้องน้ำ
กลายเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบว่า
มาวินชาวฟิลิปปินส์คนนี้เป็นครูจริงหรือไม่นะครับ
ได้เข้าตรวจสอบเอกสารการอาศัยอยู่ภายในประเทศไทย
ของมาวินผมไม่กล้าเรียกว่าครู

สรุปแล้วเขาไม่ได้เป็นครูไม่ได้มีใบอนุญาต
มาเมืองไทยในฐานะนักท่องเที่ยว
แต่ติดโควิดกลับประเทศไม่ได้
ก็เลยมาสมัครที่โรงเรียนแห่งนี้ขอมาเป็นครูสอนภาษา
มาในวีซ่าของนักท่องเที่ยวธรรมดาเลยแล้วก็มาสมัครเป็นครู
ใช่ฮะนี่แหละครับการตรวจสอบไป
มาพบว่าเดินทางเข้ามาในประเทศไทยด้วยวีซ่านักท่องเที่ยวปกติเลย
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม หกสาม ต้นปีที่ผ่านมา
จากนั้นได้ยื่นเอกสารขอต่ออยู่จนถึง ยี่สิบหก กันยายน
แล้วก็ยื่นเรื่องขออยู่ต่อจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หกสาม
เรื่องยังอยู่ระหว่างการรออนุมัติเลยนะ

นายมาวินเนี่ยยอมรับนะครับ
บอกว่าได้ไปสมัครเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
ที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์จริง
เริ่มงานแบบทดลองงานตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคม หกสาม
ได้รับค่าจ้างเป็นเงินเดือนเดือนละ สองหมื่น บาท
โดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน
ซึ่งทางโรงเรียนแจ้งว่าอยู่ระหว่างทดลองงาน
นายมาวินกล่าวถึงเหตุการณ์ในคลิป
บอกว่าผมยืนยันว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย

แค่ผมพยายามจะพาเด็กไปห้องน้ำ
เนื่องจากวันนั้นเด็กคนนั้นก็คือน้องเสือ
มีน้ำมูกไหลลงมาที่ปากเลอะเทอะแล้ว
และเด็กใช้มือปาดน้ำมูกจนเปลือเปื้อนใบหน้า
ผมเลยอยากให้เด็กไปสั่งน้ำมูกแล้วไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาซะ
แต่เด็กไม่ยอมลุกผมแค่อยากจะพาเด็กไปห้องน้ำเฉย
เพราะฉะนั้นที่เห็นท่าทางว่าให้ชี้มือชี้มือนั่นน่ะ
คือกำลังบอกให้เด็กไปห้องน้ำแบบนี้เหรอคะ เออใช่ฮะคือเขาอ้างไว้แบบนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ถามมาวินบอกว่า
และเห็นไหมตอนพฤติกรรมของพี่เลี้ยงเด็กจุ๋มเนี่ยใช้ความรุนแรงกับเด็กอนุบาลในห้องเนี่ยซึ่งมาวินก็อยู่ในนั้นนะฮะ
ทำไมมาวินถึงไม่ห้ามไม่ปราม
นายมาวินบอกว่าผมก็เคยถามครูจุ๋มไปแล้ว

ตอบว่าไม่มีปัญหาหรอก
เพราะว่าเนี่ยเป็นวัฒนธรรมเป็นเป็นระบบของโรงเรียนในไทย

ใช่นี่ทำแบบนี้ได้โอเคยูคือครูสามารถทำโทษเด็กได้
ลงโทษได้แบบนี้เลยไม่มีปัญหา

เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นอันนี้คือสิ่งที่มาวินกล่าวอ้าง
แล้วมาวินก็เลยเข้าใจแบบนั้นว่าอ๋อเด็กนักเรียนไทย
เขาต้องเรียนแบบนี้ทำโทษแบบนี้ปลูกฝังเด็กแบบนี้
นี่แหละฮะมิสเตอร์มาวินเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน
ที่สถานีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
แล้วก็ถูกส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสพชัยพฤกษ์
ในการที่จะสอบสวนมิสเตอร์มาวินคนนี้ต่อไป
นี่เป็นประเด็นของครูคนนี้นะฮะ
แล้วก็มีการเจาะลึกว่าโรงเรียนสารศาสตร์วิเทพราชพฤกษ์
มีครูต่างชาติกี่คนคือมีทั้งหมดเจ็ดสิบหกคน
จ้างไปแล้วสองคนคงเหลืออยู่เจ็ดสิบสี่คน
เป็นชาวฟิลิปปินส์จำนวน หกสิบห้า คน
และที่เหลือเป็นชาวเกาหลีรัสเซียไอแลนด์ปากีสถาน
ลัมเบียแอฟริกาใต้อียิปต์ออสเตรเลียประเทศละหนึ่งคน
ยกเว้นมิสเตอร์มาวิน
เท่ากับครูคนอื่นเขาอาจจะถูกต้องแล้วล่ะ ค่ะ

เมื่อวานนี้จริงทางฝั่งของทีมผู้บริหาร
ของสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นี่เขาก็ตั้งโต๊ะนะ
มีการแถลงเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศของการแถลง
แล้วมีพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กมานั่งฟัง
บางช่วงบางตอนพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กก็ถามไป
เพราะว่าต้องการความชัดเจนกับทางโรงเรียนเหมือนกัน
ทางผู้บริหารเนี่ยนะคะก็บอกว่าจริงเนี่ยทางโรงเรียนเอง
ไม่ได้เพิกเฉยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แล้วทางโรงเรียนก็บอกว่า
ให้ครูแล้วก็พี่เลี้ยงที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำร้ายเด็กเนี่ย
ออกจากงานแล้วแปดคน
อันนี้คือสิ่งที่ทางโรงเรียนบอก
แต่ทีนี้มันก็มีกรณีเรื่องของจุ๋ม
ว่าใบประกอบวิชาชีพ

แต่กรณีของจุ๋มเป็นเหมือนผู้ดูแลเด็ก

แต่ทีนี้การผ่อนผันจุ๋มสอนอยู่ที่นี่มาแปดปีแล้ว
แล้วก็ตอบคำถามเรื่องนี้กับผู้ปกครองได้ไม่ชัดเจนด้วย
ผู้ปกครองเองก็ไม่พอใจเหมือนกัน
แล้วโรงเรียนก็พยายามที่จะชี้แจงว่า
จุ๋มเป็นคนดูแลเด็ก
อยู่ในฐานะพี่เลี้ยงที่คอยดูแลความเรียบร้อยในห้องเรียน
เอายังไงก็ตามมาเป็นบุคลากรของโรงเรียน

จะเจอข้อหานักเป็นแปดข้อหาเลยใช่ไหม

ข้อหาที่ทางตำรวจสพชัยพฤกษ์เรียกครูจุ๋มมารับทราบ
ก็อย่างเช่นนะอย่างเช่นทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนียว
แล้วก็ผิดตามพรบครัวนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนที่บอกว่าโดนอ่วมแปดข้อหา

เพราะว่าตอนนี้ล่าสุดเนี่ยจุ๋มอยู่ที่สพชัยพฤกษ์

ใช่ค่ะก็จะมีผู้การจังหวัด
มีผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

แล้วเขาก็ปิดไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปด้านในด้วยนะ
เห็นว่าวุ่นวายกับเรื่องที่ผู้สิทธิ์ข่าวจะไปทำข่าว
พ่อแม่ผู้ปกครองจะไปรับฟังอะไรพวกนี้ด้วยนะ

ผมก็ติดเรียกครูแล้วบ้านของพี่เลี้ยงเด็กจุ๋มล่ะ
ไปดูที่อ่างทอง
อ่างทองที่ตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชายชาญเนี่ยนะคะ
นักข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปเจอแม่ของจุ๋มนี่ค่ะ
นี่คือคุณแม่ทวีนากุญชรอายุหกสิบสามปี
คือแม่บอกว่าบอกผ่านสื่อบอกผ่านนักข่าวมาเลยนะ
ขอความเห็นใจให้กับลูกสาว

กราบขออภัยผู้ปกครองทุกคน
ที่ลูกได้ทำร้ายเด็กลูกของพ่อแม่ทุกคน
แล้วแม่ก็พูดเสียงสั่นร้องไห้เลย

ว่าถ้าเกิดว่าแม่ไม่มีจุ๋มแม่อยู่ได้ไหม

ขอโอกาสนะให้อภัยให้ลูกฉันด้วยนะผู้ปกครองทุกคนที่ลูกฉันทำผิดไปนะ
ฉันขอโอกาสด้วยเถอะฉันขอกราบเลยจริง
กราบด้วยเถอะให้เขายกโทษให้ลูกฉันบ้าง
เพราะลูกฉันก็ไม่ใช่เป็นคนเลวร้ายเลยจริงอะ
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาเครียดอะไรฉันไม่รู้
โอ้โหคือข่าวก็ออกมาก่อนหน้านี้ว่าแม่ก็มีหลายโรครุมราวด้วยเนี่ยนะคะ
แม่บอกพอเป็นแบบนี้เจอข่าวแบบนี้ความดันก็ขึ้นเหมือนกัน
จุ๋มเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวยังมีหลานที่ต้องดูแลอีก
กลายเป็นว่าหลานอายุสิบหกตอนนี้จะลาออกจากโรงเรียนแล้ว
จะมาหางานทำเพราะว่าจุ๋มโดนไล่ออกแล้วก็ไม่มีเงินที่จะเลี้ยงดูครอบครัวค่ะ
คือเอาเป็นว่าสำหรับคุณแม่เองนะฮะเราก็เป็นห่วงนะ
คุณแม่ของจุ๋มเนี่ยนะฮะแล้วก็คนรอบข้างเองก็เป็นห่วงนะฮะ
แต่ว่าสิ่งที่จุ๋มทำไปก็ต้องยอมรับเรื่องของการตรวจสอบทางวินัย
โทษทางกฎหมายอะไรก็ว่าไปถ้ายอมรับสิ่งเหล่านี้ได้จากการกระทำของตนเองเนี่ย
ก็ต้องว่ากันไปตามเรื่องตามวินัยตามกฎหมายไปนะฮะ
ส่วนที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศเนี่ยนะฮะราชพฤกษ์เนี่ยนะครับ
วันนี้ผู้ปกครองก็ยังคงเดินทางไปที่โรงเรียนนะ
ช่วงนี้ผู้ปกครองไปกันเยอะเลย เรียกร้องตรวจสอบ
ขอดูภาพจากกล้องขอความชัดเจนจากโรงเรียนผอ.
ออกมาชี้แจงให้ชัดเจนสักทีนะฮะ
และผู้ปกครองก็เข้าไปร่วมประชุมที่โรงเรียน
แล้วก็มีคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือว่าสช.
ซึ่งมีนายอัธพลตรึกตรองเลขาธิการ
คณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนพร้อมคณะเดินทางมาร่วมประชุม
แล้วก็มีตำรวจเข้ามาร่วมประชุมด้วยนะครับ
ระหว่างที่ทางโรงเรียนพยายามเรียกผู้ปกครองเข้าประชุม
มีผู้ปกครองกลุ่มหนึ่งเขาโวยวายไม่พอใจ
เพราะทางโรงเรียนไม่ยอมให้สื่อมวลชนเข้าไปร่วมรับฟังด้วย
ซึ่งทางผู้ปกครองเห็นว่าทุกฝ่ายรวมถึงสื่อมวลชน
จะต้องรับรู้ความเป็นจริงไปพร้อมกัน
เพื่อการนำเสนอข่าวที่ถูกต้อง
แล้วก็ไม่อยากให้ทางโรงเรียนต้องมีการปกปิด
หรือมาตกลงนอกรอบอะไรกับผู้ปกครอง
คุณผู้ชมดูเรื่องความวุ่นวายตรงนี้หน่อยครับ
โอ้โหนี่แหละฮะเหตุการณ์ที่ผู้ปกครอง
เขาตะโกนด่าทอเลยมันคับคล้ายคับคลากับเหตุการณ์เมื่อวาน
ที่สพชัยพฤกษ์เหมือนกันนะ
เกี่ยวกับเรื่องของการที่ตำรวจก็ไม่อยากให้นักข่าว
เข้าไปทำข่าวหรือว่าลบคลิปอะไรแบบนี้นะครับ
โรงเรียนเมื่อเช้านี้ก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายเหมือนกัน
กรณีที่ทางเรียนอาจจะไม่อนุญาตให้สื่อเข้าไปทำข่าวนะครับ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
คุณกนกวันวิลาวันที่ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด

เพื่อไปนั่งหัวโต๊ะในการประชุมเลยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ก็ต้องฟังเรื่องนี้ด้วยนะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยก็บอกเหมือนกันว่า

คืออาจจะถึงขั้นสั่งปิดโรงเรียนที่นี่ได้เลยด้วยเหมือนกันนะคะ
ผู้ปกครองที่อยู่หน้าห้องประชุมก็ตะโกนบอกเลย
บอกว่าวันนี้ถ้าไม่ได้รับความชัดเจนนะ
ก็จะต้องดำเนินการอะไรสักอย่างให้ถึงที่สุดแหละนะฮะ
แล้วก็ถ้าคุณไม่บอกมาก่อนเลยว่าการประชุมในห้องนี้
จะมีความชัดเจนหรือไม่พวกผมจะไม่เข้าร่วมประชุมเลยนะฮะ
ขณะที่มีหนึ่งในผู้ปกครองเด็กก็คือคุณแม่ปลานะครับ
บอกว่าเห็นผู้ปกครองของเด็กชั้นอนุบาลหนึ่ง
ขอดูกล้องวงจรปิดเห็นว่าลูกถูกทำร้าย
เธอเองก็เลยไปขอดูบ้างแล้วก็เห็นว่าลูกถูกทำร้ายจริงนะฮะ
คือลูกสาวอยู่อนุบาลหนึ่งอายุสามขวบเอง
ถูกครูพี่เลี้ยงตีโดยไม่รู้สาเหตุเลยนะฮะ

ถึงขนาดยกเก้าอี้แล้วลูกสาวยกขาเพื่อจะหลบ
แต่พอครูวางเก้าอี้เสร็จแล้วหันมาก็ตีก้นลูกสาวเธออย่างแรงเฉยเลย
โดยอยากจะรู้อยากจะถามถึงครูคนนี้ว่า
สาเหตุที่มาตีลูกเพราะอะไร
อะไรมีเหตุผลบ้างไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
เด็กก็ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ
ส่วนกรณีครูจุ๋มที่ต้องไปพบพนักงานสอบสวน

นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดที่เราให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะ
ไปที่สพชัยพฤกษ์เพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหา
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยจากที่รายงานมาเนี่ยนะคะ
บอกว่าตำรวจแจ้งสองข้อหา
มีเรื่องของการทำร้ายร่างกาย

ทีนี้นักข่าวเราก็สังเกตสีหน้าสีตา
แม้ว่าวันนี้จุ๋มจะมาใส่หมวกแก๊ป
มีหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
แต่เท่าที่ดูสีหน้าสีตาเนี่ยนะคะ
ค่อนข้างมีสีหน้าที่เรียบเฉย
นักข่าวถามหลายคำถามมากจริงค่ะ
แต่จุ๋มไม่ตอบสักคำถามกับสื่อมวลชน
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศตอนที่มีการสอบกัน
อันนี้ล่าสุดของล่าสุดเลยนะฮะ
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงสายนี้เองนะครับ
ที่ไปเข้าให้ปากคำกับตำรวจนะนะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ในห้องที่มีการให้ปากคำเนี่ยนะคะ
ทางด้านพลตำรวจโทอำพลบัวรับพร

ก็มาด้วยตัวเองเลยมาตามความคืบหน้าของคดีนี้
ท่านบอกด้วยนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะต้องแบ่งชุดพนักงานสอบสวน
ในการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมด
คือไปไล่ย้อนดูแล้วก็ตรวจพฤติกรรมของครูคนอื่น

เดี๋ยวจะมีการสอบปากคำเด็กที่โดนคุณครูทำร้าย
ทีนี้การสอบปากคำเด็กก็จะต้องสอบร่วมกับสหวิชาชีพด้วย
แล้วก็จะต้องมีหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง
ถ้าเกิดการสอบปากคำหรือว่าภาพที่ปรากฏในคลิป

ท่านก็บอกนะบอกว่าจะต้องเรียกครูทุกคนเนี่ย
มาสอบปากคำเหมือนกัน
ทีนี้คลิปที่มีการเผยแพร่ออกมา
ผู้ปกครองเขาพยายามขอดูย้อนหลัง
แต่ทางโรงเรียนเหมือนกับยืนยันว่าจะให้วันที่ ยี่สิบสอง กันยาวันเดียว
พ่อแม่ผู้ปกครองเขาบอกว่าเขาขอย้อนดูไปสิบวันเลย
ก็คือตั้งแต่สิบสองกันยาจนถึงยี่สิบสองกันยา
แล้วอยากให้หลักฐานทั้งหมดนี้อยู่ในมือตำรวจ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่เช้าเนี่ยนะ
ผู้ปกครองเขาก็ทยอยมาแจ้งความ
แล้วก็ขอไฟล์คลิปวงจรปิดในห้องเรียนเนี่ย
อย่างครอบครัวของนายนรงศรีฟ้าอายุสามสิบสองปี
เป็นคุณพ่อของน้องก้าว
คุณพ่อน้องก้าวเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวผมเนี่ยบ่นกับผมตลอดเลยว่า
ไม่อยากไปโรงเรียนแต่ลูกไม่ได้บอกเหตุผลนะ
ผมยังคิดอยู่เลยว่าลูกผมปรับตัวไม่ได้ปรับตัวไม่ทันหรือเปล่า
แต่พอเจอข่าวของจุ๋มเนี่ยก็มาขอดูคลิป
ผมตกใจมากเพราะว่าลูกผมเองก็โดนทำร้ายด้วยเหมือนกัน
ทีนี้ก็เลยถามคุณพ่อคุณพ่อจะให้น้องก้าวย้ายโรงเรียนไหม
พ่อบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าจะต้องดูเรื่องของการดำเนินคดี

เพราะเอาจริงคือตอนนี้มันก็เป็นช่วงกลางเทอม
ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ทางทีมผู้บริหารออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
แล้วก็มีบางช่วงบางตอนที่พูดนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดผู้ปกครองคนไหนไม่สบายใจ
ทางโรงเรียนก็จะรับผิดชอบเรื่องค่าเทอมที่ผ่านมาให้ก็ตาม
แต่ทีนี้จากข่าวคราวที่ออกมา
จากสารศาสตร์วิเทศ ราชพฤกษ์
มันกลายเป็นลุกลามไปถึงสารศาสตร์อื่น
แล้วก็อย่างผู้ก่อตั้งโรงเรียนสารศาสตร์ออกมาแล้วนะคุณนะ
ผู้ก่อตั้งเป็นประธานอำนวยการโรงเรียนในเครือสารศาสตร์
ส่งหนังสือถึงหัวหน้าภาคหัวหน้าเขต
และผู้อำนวยการโรงเรียนสารศาสตร์ทุกแห่ง สี่สิบหก แห่ง

บอกแบบนี้เลยคุณเป็นผอคุณเป็นผู้บริหาร
คุณทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไร
คุณปล่อยให้บุคลากรลงโทษเด็กนักเรียนเด็กตัวน้อยนิดได้อย่างไร
ทั้งที่ครูควรจะดูแลนักเรียนด้วยความรัก
ด้วยการอภิบาลห้ามตีนักเรียนโดยเด็ดขาด
เป็นที่ทราบกันมานานแล้วผมก็มีการสั่งการแล้ว
คือผมเนี่ยเป็นโอ้โหผู้ก่อตั้งเลยนะดังนั้นผมจะทนไม่ไหวแล้ว
ถ้าคุณยังปล่อยประละเลยไม่ใส่ใจเรื่องแบบนี้
โดยเฉพาะพอถ้าปล่อยให้เด็กถูกแบบนี้อีก
ผมจึงได้สั่งการนะฮะในเรื่องของการให้ทำทันบนให้พักงานให้ออกจากงานเลย
อันนี้เป็นคำสั่งการของผู้ก่อตั้งโรงเรียน
หรือว่าประธานอำนวยการโรงเรียนในเครือสารศาสตร์ที่ดูแลโรงเรียนทั้งสิ้น
แห่งเลย นะฮะถูกต้องค่ะคือระบุมาในหนังสือเลยนะ
บอกว่าจะให้นั่งอยู่ในห้องได้แค่สองชั่วโมง
หลังจากนั้นคือท่านจะมานั่งทำงานอยู่ในห้องไม่ได้แล้วนะ
ท่านจะต้องเดินไปตรวจตาไปสอดส่องแต่ละห้องเรียน

คุณจะระดับผอหรือว่ารองหรือว่าผู้บริหารคนไหนก็ตาม
คุณต้องเดินดูเด็กคุณอย่ามานั่งเฉย

และขอให้ครูทุกคนรู้ด้วยว่าทุกห้องมีกล้องวงจรปิด
มันจะเป็นหลักฐานชัดเจนในการดูแลบุตรหลานของผู้ปกครองเขา

นะฮะเพราะว่าจุ๋มเองยังอยู่ที่สพชัยพฤกษ์อยู่

ก็ต้องดูว่าจะมีแนวทางอย่างไรในการดำเนินคดี
แล้วจุ๋มจะออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรหรือไม่
นี่เราเล่าข่าวนี้นะเอาจริงอารมณ์มันก็เดือดนะ
คือคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมา
พอเห็นภาพเหล่านี้นี่อารมณ์ขึ้นไม่แพ้กันเลย